คุณผู้ชมคะยาเสียสาวเราก็ได้ยินตามหน้าข่าวกันเยอะนะคะ
แต่น้องพนักงานเสิร์ฟกลุ่มนี้บอกเจอกับตัวโดนกับตัว
บอกว่าอาการเนี่ยคือมันร้อนไปหมดเลย
แล้วก็รู้สึกแบบดีดดิ้นทุรนทุรายจนมันออกมาเป็นภาพอยู่เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมลองไปดูอาการของเขามีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ

นี่ค่ะอาการคนนึงก็อ้วกแบบหน้าแทบจะจมอยู่ที่ถังเลยนะคะ

กรีดร้องดิ้นทุรนทุรายจนเพื่อนต้องเอาฝักบัวมาฉีดน้ำราดนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านอาหารในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะคะ
น้องกลุ่มนี้เขาเป็นเด็กเสิร์ฟร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เธอบอกว่าไปให้บริการลูกค้าที่เป็นผู้ชายเป็นกลุ่มผู้รับเหมามากันสี่คน
คนมาจากกรุงเทพอีกหนึ่งคนเป็นคนในพื้นที่
แล้วพอให้บริการไปสักพักหนึ่งอาการเป็นอย่างนี้เลยค่ะ

ไปหาน้องกลุ่มนี้กันค่ะ
พาทีมข่าวไปดูโต๊ะเกิดเหตุเลยนะคะว่า

มันไม่ใช่เรื่องแต่งแต่มันคือเรื่องจริง

เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน
ลูกค้ามากันสี่คนเป็นผู้รับเหมาจากกรุงเทพสามคนในพื้นที่หนึ่ง

ก็มีน้องสามคนคือดาเมและแพรรี่นี่แหละมาดูแลที่โต๊ะ
ก็นั่งกินกันอยู่ตั้งแต่หนึ่งทุ่มยาวจนถึงห้าทุ่มเลยนะคะ

ต้องมาดูแลคอยเสิร์ฟเหล้าให้เขาถึงที่โต๊ะ
แค่สามคนนี้เท่านั้นอยู่โต๊ะเขาโต๊ะเดียวเท่านั้น
น้องบอกว่าตอนแรกทั้งสี่คนก็ดูปกติดีเหมือนลูกค้าทั่วไป
แต่สักพักไม่รู้ว่าแอลกอฮอลมันซึมเข้าร่างหรือยังไง

น้องก็เลยเหมือนเตือนเพื่อนกันว่าระวังตัวด้วยนะ
เราเป็นเด็กเสิร์ฟแต่เราไม่ได้รับงานอื่น
ลูกค้าก็ขยันขยอแบบเอาดื่มสิดื่มอีกให้ทิพย์ที
ละร้อยบ้างสองร้อยบ้างให้กันไปต่อครั้งอะไรแบบนี้นะคะ
แต่น้องบอกว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งอื่น
เวลาลูกค้าโต๊ะอื่นชวนให้ดื่มหรือชนให้ดื่มอย่างนี้
ครั้งนี้พอพวกเธอดื่มกันไปเสร็จปุ๊บเขาบอกว่า
มันร้อนวูบวาบเลย มันร้อนวูบวาบตามเนื้อตามตัว
แล้วลูกค้ากลุ่มนี้ดึงเธอไปจูบค่ะ
คนอื่นก็อาการทรงเดียวกันเลยนะคะ
บอกว่าก่อนที่พวกเธอจะมีอาการแบบนี้เนี่ย
มีเพื่อนคนหนึ่งเห็นค่ะว่าลูกค้ากลุ่มนี้ควักขวดอะไรไม่รู้
เอามาทาที่ปากตัวเองแล้วก็ดึงน้องมาจูบ
แล้วมีอีกขวดนึงด้วยเทลงไปผสมในแก้ว

ตอนนั้นมีคนจับได้ก็บอกว่าอุ๊ยพี่ถ้าทำอย่างนี้อีกอะ

เขาก็บอกเออขอโทษขอโทษแล้วเปลี่ยนแก้วกันไป
เขาอะดึงดึงหนูไปจูบแล้วเมย์ไม่รู้ว่าเขาทาอะไรใส่ปากเขาหรือเปล่า
แต่ว่ามีเพื่อนเพื่อนที่อยู่ด้วยอีกคนนึง
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นขวดเล็กไม่รู้ว่าอะไร
แล้วเขาอะเหมือนจะเทใส่แล้วเพื่อนหนูก็
เนี่ยถ้าพี่จะเล่นอย่างนี้หนูไม่เล่นนะเออ
แล้วตอนนั้นหนูไม่รู้

ที่โรงพยาบาลวันเกิดเหตุก็เล่านะคะว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหน้องอาการก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยอะ
ดิ้นกรีดร้องทุรนทุรายร้อนวูบวาบข้างในไปหมด
ถามกับนี่คลิปที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
เนี่ยอาการแบบนี้กันเกือบทุกคนเลยอะ

มันร้อนวูบวาบแล้วก็ดีดดิ้นทุรนทุรายค่ะ

คุณหมอที่ตรวจยืนยันเลยว่าถูกวางยาเสียสาว
มีอาการแปลกๆเหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนวางยาเหมือนโดนยา

พอมาที่เกิดเหตุเนี่ยก็จะเห็นสภาพน้องแต่ละคนเนี่ย
ที่เป็นที่ที่ที่อยู่ในในที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็มีอาการต่างกันไปบางคนก็แบบว่า

ไม่ได้ไม่ได้สติบางคนก็อ้วก
บางคนก็ ละเมอโวยวายละเมอโวยวาย
ก็ได้ก็ได้นำนำตัวน้องทั้งสามเนี่ยไปส่งที่โรงพยาบาลก่อน
ล่าสุดนะคะเฮียเปี๊ยกก็พาน้องๆทั้งหมด
เขาแจ้งความดำเนินคดีกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีแล้วค่ะ

เขาบอกใช้เวลาใช้เวลาประมาณสิบถึงสิบห้าวันถึงจะทราบผลนะคะ
ถ้าผลออกมาว่าน้องถูกวางยาจริงก็จะแจ้งความดำเนินคดี
จริงนี่แอบหาข้อมูลมาเหมือนกันว่าไอ้ยาเสียสาวมันคืออะไร
เขาบอกมันมีจริงนะคะลักษณะเนี่ยมันมีทั้งเป็นแบบเม็ดแบบผงแบบของเหลว
เขาบอกว่ามันจะเหลวใสรสชาติเค็มนิด
พอผสมกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แยกไม่ออกเลย
แต่อาการก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะรู้สึกเคลิ้มรู้สึกมีความสุขอยากมีเพศสัมพันธ์
แต่ถ้าใครได้รับเกินขนาดเนี่ยจะมึนงงอาเจียน
และถ้ามากไปกว่านั้นคือหมดสติแล้วอาจจะเสียชีวิตได้
อันตราย เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ